อยากจะให้คุณผู้ชมช่วยใช้จินตนาการพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งด้วยนะ อ้าว
ผู้หญิงคนนี้ขับรถไปบนถนนบางนาตราด แล้วเห็นเก๋งคันข้างหน้า ค่ะ
แล้วลองนึกดูว่าคนในรถเก๋งข้างหน้าเนี่ยลักษณะเขาเป็นยังไง
เขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เธออย่าไปใกล้มันนะ ดูแล้วรถมันไม่มีประกันแน่นอนอะ เรียบร้อย เรียบร้อยไหมน่ะ เรียบร้อยชนไปแล้ว โอ้โหคุณผู้ชม เป๋ ครับ
ที่เห็นอยู่เนี่ยผู้หญิงในรถคันนี้เขา
ท้ายรถพ่วงด้วยนะ พี่เบิร์ต โอ้โหเป็นไงอะ

แต่ยังไม่หยุดครับไปเบียดสิบล้อข้างอีก
หลังจากนั้นผู้หญิงคนที่ถ่ายไว้เนี่ย

แต่เธอเนี่ยไม่รู้ไงไม่รู้ตอนจบเป็นยังไงอะ

ไม่ไหวอย่าฝืนมันอันตรายกับตนเอง
และเพื่อนร่วมทางคันอื่น